นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้โชคจากคาราบาวแดง
ด้วยการส่งเพียงแค่ฝาเดียว
ดื่มแล้วส่งไปทั้งหมดหนึ่งฝาครับ
ส่งฝาเดียวครับ อยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านครับ

ขนาดคนได้ล้านเขายังส่งมาแค่ฝาเดียว

ไม่เชื่อถามแฟนแล้วก็ถามเท่าแก่ดูครับ

และเราไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสนี้
เพราะบาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี
จะฝาบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสองก็ส่งมาเลย
เพราะผู้โชคดีฝาเดียวคนต่อไปอาจเป็นคุณ

สิบบาทคุ้มสุดได้ลุ้นมากกว่า
ถามคุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่า
ถ้าพูดถึงไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมนึกถึงอะไรครับ
โอ้โหเป็นคำถามที่ตอบไม่ยากเลย อย่างแรกดิฉันว่าวันนี้มันวันที่หนึ่งธันวา ใช่
ก็ต้องนึกถึงรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสิคะ
แล้วก็ต้องถึงรายการตลอดข่าวด้วยค่ะ
รายการที่พิธีกรหญิงหน้าตาดี
อันนี้พูดอีกก็ถูกอีกค่ะน้องใบตองค่ะ
แต่นึกถึงไทยรัฐทีวีเรานึกถึงผู้ประกาศคนหนึ่ง
เออที่แบบตัวสูงอะ

คนนั้นน่ะพี่อุ๋ยภาคภูมิกับคุณกาย

ไม่พูดตั้งแต่แรกคนที่ตลกเล่นมุกบ่อย

ไม่นึกถึงผมบ้างเหรอ

คนที่มุกแป๊กเล่นกี่ครั้งก็ตลกไม่เท่าไหร่คนนั้นเลย

คุณรับไปแล้วกันนะแต่ถ้าเป็นดิฉันดิฉันนึกถึง สาม สอง ใคร

คุณรู้ไหมเนี่ยบอกเลยว่าช่องนี้มีแต่พิธีกรที่เราพูดมา
ผู้ประกาศข่าวสวยหล่อหน้าตาดีรวมถึงดิฉันด้วยค่ะ
ที่ยืนหนึ่งจัดจ้านในย่านนี้น้องใบตองรัชตะวันค่ะ

ได้ยืนกันหนึ่งยืนกันสองตรงนี้สบายใจ

ผมยังพอมีที่ยืนอยู่ขอขอบคุณผู้บริหารที่ยังให้โอกาสผม
จนถึงณปัจจุบันนี้ขอบคุณครับ
กันอย่าง happy กันทั่วหน้าแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมมีที่ยืนเช่นเดียว
กัน และถ้าหากจะให้นึกถึงไทยรัฐจริง ๆ หลายคนเขาทันยุคทัน
สมัยกับกิจกรรมของเราไงบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ ปี สอง และคาราบาวก็อยู่กับพวกเรามานานจนหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงไทยรัฐก็ ปี สอง

มายาวๆจนถึงสิ้นปี ถูกต้องแล้วตอนนี้มันโค้งสุดท้าย

ใครจะได้ไปนั้นติดตามกันเล ย ไปเลย โกยเล ย โอ้ย โอ้โห เยอะมากจริงนะมองจากมุมด้านหน้าก็เยอะค่ะใช่ แล้ว โอ้โห มาเป็น
เลยอะ เออ เออ สาย สายฝนมา เลยโอ้ยอะลุ้นกันลุ้นกันว่าวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะจากจังหวัดอะไรกันนะคะใช่แล้วค่ะเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นก็ได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์แล้วเหนือใต้ออกตกอีสานกลาง ได้ ผู้ โชคดีแล้วค่ะ อะ ได้ผู้ โชค ดีแล้ว
ผู้โชคดีได้แก่
คุณรุ่งโรธเตจเพ

กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

สิบหก ประกาศลุ้นล้านครั้งสุดท้าย เก้า ธันวาคมนี้